คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่า

บอกเลยว่าใครที่เคยสบประมาทเอาไว้ว่าหลังละครเมียสองพันสิบแปดจบเนี่ย
หนุ่มฟิล์มจะตกกระป๋องบอกเลยค่ะว่าไม่จริงไม่จริงนะคะ
เพราะเห็นได้จากยอดฟอลลอเวอร์ไอจี
ตอนนี้คุณพุ่งทะลุล้านเรียบร้อยแล้วนะคะภายในแปดเดือน

แต่ล่าสุดคุณไม่ไหวมีข่าวให้ต้องเคลียร์อีกแล้ว
ต่อมเผือกในโลกโซเชียลทำงานทันที
ที่เห็นข้อความเจ้าตัวโพสต์ผ่านทวิตเตอร์
ดูเหมือนว่าจะมีกลิ่นดราม่าพุ่งลอยออกมายังไงก็ไม่รู้นะคะ
งานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงก็ต้องฟังจากปากของหนุ่มฟิล์มแล้วแหละ
พร้อมกับอัปเดตเรื่องบ้านใหม่ที่จังหวัดสระบุรี
ที่ตอนนี้ได้ยินมาว่างบบานปลายเกินกว่าสิบล้านบาท
ที่ตั้งใจเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
ทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลยว่า

จริงบางอย่างคือผมเป็นคนชอบอ่านธรรมะ
หรือชอบอ่านคอร์สที่แบบที่เหมือนสอนชีวิตมากกว่าคำคม
เวลาบางทีเราชอบเราก็แค่โพสต์
แล้วคนอื่นก็ดราม่าอีกแล้ว

รู้สึกว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบไปแขวะไปแซะ
เรื่องบ้านเป็นไงบ้างบ้าน ตอนนี้แต่งเนี่ยครับ

เราก็พยายามตบคุม
มีคนมาอยู่ด้วยหรือยังคะ รู้นะ

จริงกับคุณแม่แล้วก็แบบคงมีพี่